คุณผู้ชมคะมาทำความรู้จักกอรชกันหน่อย
เขาเพิ่งประกาศออกมาเลยนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงตีสี่เนี่ย
มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ออกมาแถลงแจ้งเตือนกลุ่มผู้ชุมนุมที่ชักชวนกันมารวมตัวบริเวณแยกราชประสงค์ช่วงเย็นวันนี้
โดยบอกเลยว่าใครมามีความผิดตามกฎหมายนะ
เป็นข้อหาฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาแจ้งเตือนเลยบอกว่าห้ามมาชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์อย่างเด็ดขาด
แต่ถ้าดูจากภาพที่เราให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดที่มุมขวาล่างแล้วก็จะเห็นว่า
คำเตือนอาจจะไม่ได้เป็นผลนะคะ เพราะว่าผู้ชุมนุมก็มากันทยอยมากันตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้วค่ะ
โดยบ่ายโมงตรงวันนี้มีการเปิดกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เรียกสั้นชื่อว่ากอรชนะคะ กอรชจะมีพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ซึ่งก็จะมีการเชิญหน่วยร่วมปฏิบัติเข้าหารือแนวทางปฏิบัติด้วย ซึ่งประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนี้ย้ำตรงนี้นะคะ
บังคับใช้เฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น ตอนนี้สถานการณ์พรกฉุกเฉิน
พรกรสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น
แต่ตำรวจบอกเอาไว้ว่าถ้าในพื้นที่อื่นสถานการณ์ลุกลามบานปลาย
อาจจะมีการพิจารณาประกาศเพิ่มเหมือนกันแต่ณตอนนี้นะเบื้องต้นอยู่ที่กรุงเทพอย่างเดียว
กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสำนักการแพทย์กรทมและโรงเรียนแพทย์เอง
ตอนนี้ก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันนะคะระดมทีมแพทย์ประจำสี่จุด
ด้วยโดยยืนยันจุดยืนว่าจะทำหน้าที่โดยไม่เลือกปฏิบัติ
เพราะว่าการที่มีคนไปรวมตัวกันอยู่เยอะแบบนี้
อันดับแรกมีโอกาสที่จะ คนอยู่เยอะอาจจะเป็นลมอะไรกันได้
หรือบางทีคนหลายกลุ่มไปอยู่ด้วยกันอาจจะมีการปะทะกันได้
เพราะฉะนั้นหน่วยแพทย์กระทรวงสาธารณสุขต่าง
ก็ต้องไปเตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์ด้วยเช่นเดียวกัน
นายแพทย์นรงอภิกุลวนิษฐ์รองอธิบดีกรมการแพทย์
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้นะคะ
โดยบอกว่าเบื้องต้นระดมทีมแพทย์รองรับเอาไว้แล้ว สี่ จุด
ทั้งจากโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลจุลาลงกร
โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็โรงพยาบาลสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพ
แล้วก็โรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ตั้งอยู่ตั้งแต่แยกประทุมวันแยกเพลินจิตแยกราชประสงค์นะคะ
รองรับทุกการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น
รวมถึงมีการประสานกู้ชีพฉุกเฉินพื้นฐานทั้งร่วมกระตันยูแล้วก็ป่อเต็กตึง
ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วย
ถ้าหากว่ามีการบาดเจ็บก็จะมีการทยอยส่งกระจายไปในหลายพื้นที่นะคะ
ส่วนกองบัญชาการตำรวจนครบาลตอนนี้วางกำลังดูแลพื้นที่
บริเวณแยกราชประสงค์เย็นวันนี้ค่ะ มอบหมายให้พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย รองผบชนเป็นคนดูแลภาพรวม แบ่งพื้นที่ออกทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ
แรกคือโซนสกายวอล์กตั้งแต่รถไฟฟ้าจนถึงทางเดินค่ะ
มีพันธุ์ตำรวจเอกอัศวยุทธ์นุษย์พุ่ม
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานหกเป็นผู้ดูแล
แล้วก็เชิญทั้งผู้สื่อข่าวเชิญทั้งประชาชน

ตั้งแต่บิ๊กซีราชดำริไปจนถึงโรงแรมเอราวันนะคะ
ตรงจุดนี้มีพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าเป็นผู้ดูแลอยู่
และโซน สาม ฝั่งซ้ายตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์
ภารกรไปจนถึงโรงพยาบาลตำรวจ

จุดนี้จะมีพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกเป็นผู้ดูแลค่ะ
ส่วนพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก

เพราะแน่นอนย่านนี้คือย่านธุรกิจย่านเศรษฐกิจ

ถ้าเกิดว่ามีการชุมนุมขัดขวางการจราจรเกิดขึ้น
แน่นอนค่ะวันนี้เตรียมรถติดเป็นวงกว้างได้เลย
ย้ำด้วยนะคะประชาชนต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะคะ
หลีกเลี่ยงไปใช้สิบสองเส้นทางแทน
ก็คือเลี่ยงจากเส้นราชประสงค์ตรงนี้
เพลินจิตพระรามหนึ่งราชดำริเลี่ยงออกไปเลยนะคะ
ไปใช้ราชปรารบใช้ถนนเพชรบุรีพญาไทยพระรามสี่อังรีดูนัง
ถนนสารสินศรีลมสาธรวิทยุสุขุมวิทซอยต้นสนแล้วก็ถนนหลังสวน

แต่เอาจริงนะก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ

คำว่าทั้งเมืองก็ได้นะวันนี้นะคะอาจจะ

บางบริษัทนะคะที่เป็นบริษัทเอกชนที่อยู่ระแวกนั้น

โดยรอบศรีลมสาธรณ์